คุณผู้ชมครับไปงานบุญงานพิธีที่สำคัญในแต่ละจังหวัดกันมาแล้ว

ในเมื่ออิ่มบุญกันแล้วผมจะพาไปทำสิ่งที่ผมถนัด
ก็คืออิ่มท้องใช่ไหม อิ่มท้องไป
อิ่มท้องไป อะไรอะไรเสียงอะไร

คุณผู้ชมไปกินให้อิ่มกันเลยนะ
กับร้านลูกชิ้นทอดร้านนี้
กินไปอิ่มน้ำสำราญแถมยังได้ฟังเพลง
แล้วก็เต้นกันตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ด

โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

เฮะจนเหงือกแห้งหมดแล้ว
เอาลูกนี่มันอะไรที่ไหนเนี่ย
แค่ชื่อก็แหมสุดยอดแล้ว
ไม่ต้องตกอกตกใจไปพี่เขาขายลูกชิ้นทอด
โอ้โหแล้วก็ลูกค้ามายืนรออยู่เต็ม

แบบว่าโอ้โหเครื่องเสียงจัดแน่นจัดเต็มจริง

ก็คือคุณฉลองทูบแจ้งหรือว่าคุณตูน
คุณตูนเล่าว่าเปิดร้านลูกชิ้นซิ่งแบบนี้นะ
มาได้ สามถึงสี่ เดือนแล้ว
จุดเริ่มต้นที่มาเปิดร้านแบบนี้เออ

เกิดจากการที่คุณตูนเองแกมีฝีมือในการทำพวกน้ำจิ้มรสเด็ด
ก็เลยมาลงเอยที่ขายลูกชิ้นทอด
จากนั้นแล้วก็ไปลงทุนต่อยอดต่อรถพ่วงข้างที่ขายลูกชิ้นทอดให้เป็นแบบนี้
นี่ไม่บอกไม่รู้นะว่าอยู่หน้าร้านลูกชิ้นทอด
จริง จริง นึกว่าจะต้อง
แบบว่าเข้าผับซะแล้วเข้าเทคเทค
ไม่ต้องไปแล้วอยากจะโจ๊ะฮึมไม่ต้องไป

เขาบอกว่าตอนแรกนะก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่พอมีไอเดียนี้เข้ามาแล้วก็ตอนนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เรียกได้ว่าหลังจากนำเครื่องเสียงรถยนต์
ลูกค้าแน่นร้านเพียบ
รอมาเต้นรอลูกชิ้นทอด สั่งจ้าไม่สั่งได้ไงของดีของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็สั่งลูกชิ้นไง

พี่ตูนแกก็เป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้แหละครับ
แล้วเส้นทางการขายเป็นอย่างไรบ้าง
เผื่อว่าจะไปแวะ
ไปรอไปดักกิน

จะขายตั้งแต่บริเวณบ้านสะบัวเก่า

อำเภอ เดิมบางนางบวช
เขตมันจะติดต่อกับอำเภอด่านช้าง

เรียกได้ว่าเต้นยับเลยครับตั้งแต่บ่ายสาม

พี่ตูนแกย้ำอย่างนี้ว่าแกขายทุกวัน
หากว่าไปหาตามจุดที่เราบอกแล้ว

อันนี้ไงฟังเสียงเอา

โทรไปสอบถามได้ว่าพี่ตูนครับ
ตอนนี้พี่แล่นรถไปถึงไหนแล้ว

ชิ้นทอดอยู่ที่บ้านแต่ไม่มีเพลงจะฟัง

ตูนแกบอกว่าทางรายการช่วยฝากเพลงนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ไหม ได้

สายย่อย่อย่อย่อย่อย่อย่อย่อ เดี๋ยวเดี๋ยว

สายโยกนี่ก็สายย่อ

กินที่ร้านนะถ้าไปถึงที่ร้านนะ

คำเตือนเคี้ยวกลืนก่อนค่อยเต้น

ย้ำแล้วกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แค่นี้เองนะคะเอาลองดูลองทานกันดูได้นะคะ